แล้วก็ถามว่าเราจะไปสาดน้ำสงกรานที่ไหนดี

หรือว่าจะไปส่งน้ำพระที่ไหนดี
ผมแนะนำนะครับที่ลานคนเมืองสารวาการกรุงเทพมหานคร

งานเขาชื่อว่ากรุงเทพมหานคร
เมืองฟ้าอมรนครแห่งการปันน้ำใจ
จัดอย่างยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็รักษาวัฒนธรรมประเพณีไทย
โดยเฉพาะท่านจะได้ไปส่งน้ำพระพุทธศรีหิง
ที่อันเชิญมาประดิษฐานมนตบที่ลานพิธีที่ลานคนเมืองด้วยนะครับ

ก็มีการจัดงานตามความเป็นสิริมงคล
ติดตามบรรยากาศกับคุณนันทพรธวระผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากศาลาว่าการกรุงเทพมหานครครับ

เช้าวันนี้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
พร้อมคณะผู้บริหารได้ทำบุญใส่บาทพระสงฆ์จำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดรูป
พร้อมพิธีรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุ

เนื่องในเทศกาลวันมหาสงครานค่ะ
ที่บริเวณลานคนเมืองสารวาการกรุงเทพมหานคร

โดยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง

พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานคร
ผู้แทนจากหน่วยงานต่างและประชาชน
พร้อมใจการแต่งชุดผ้าพื้นเมือง
ได้ร่วมพิธีทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์

โดยพระราชาคณะจำนวนสิบรูป

เนื่องในวันมหาสงครานประจำปี สองพัน

ในการดำเนินชีวิตต้อนรับวันปีใหม่ไทยค่ะ

ร่วมพิธีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ

ได้เชิญผู้สูงอายุและผู้อาวุโส
ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของคนไทย

ได้จัดงานเทศกาลมหาสงคราน
ภายใต้แนวคิดกรุงเทพมหานคร

นอกจากขบวนอัญเชิญพระพุทธศิหิง
ให้ประชาชนได้ร่วมส่งน้ำเมื่อวานแล้วนะคะยังได้อัญเชิญมาประดิษฐานบนมณฑปลานคนเมืองแห่งนี้โดยมีประชาชนมากราบสักการะและส่งน้ำพระพุทธสิหิงค์ตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะรวมทั้งลานคนเมืองแห่งนี้เองนะคะ

อีกมุมหนึ่งนะคะยังได้มีการจัดนิทัศกาล

โดยงานนั้นจะจัดไปจนถึงวันเสาร์
ที่สิบห้าเมษายนนี้เช่นกันค่ะ

ที่ไม่ได้เดินทางกลับภูมิลำเนาต่างจังหวัด

ก็สามารถมาร่วมกิจกรรมวันมหาสงคราน

ซึ่งก็จะมีการแสดงในเรื่องของศิลปวัฒนธรรม
ตั้งแต่ช่วงเย็นไปจนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาคืนนี้นั่นเองค่ะ
นันทพรธวราข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานครค่ะ
ขอบคุณครับชมการแสดงไปได้ยาวถึงสี่ทุ่มเลย

โอ้โหได้เห็นศิลปะวัฒนธรรมมากมาย

แล้วก็คุณถ้าอยากไปชมซุ้มสาธิตนะ

ตุงไส้หมู
คือตุงหรือว่าทงของชาวล้านนาเขานะฮะ
ที่มีการตัดแล้วก็จะยืดออกมา
ลักษณะคล้ายเจดีคว่ำนะครับ
เป็นความเชื่อแล้วก็บูชาพระพุทธศาสนาด้วย

สวมผ้าไทยจีบหน้านางผู้หญิงจีบยังไงให้สวย
การใส่จงกระเบนของผู้ชาย
ใส่แล้วเวลาจะทำธุระส่วนตัว

แล้วก็ชาวต่างชาติไปเยอะเลยนะครับ